สามารถรับชมได้ทุกวัย ภูมิได้เงินไปโรงเรียนวันละ
ครับ สิบบาทนี้ใช้อะไรบ้าง ก็ฝากคุณ
ครูครับแล้วก็เหลือมาให้แม่ครับ ห้าบาทครับ ฝากคุณครูเท่าไหร่ ห้าบาทแล้วเหลือมาให้แม่
เท่าไหร่ ห้าบาทครับ ระหว่างวันไม่ได้ใช้เงินเลย กินข้าวยังไง นั่นน่ะสิ เขาเกาหลังให้พี่มิ้นไหม ทุกอย่างเลยบางทีแบบหนูไม่มีแรง
หนูนอนติดเตียงอย่างนี้เขาทำแผลทำอะไรให้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวด

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

เปิดไทยรัฐทีวีมาช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เป็นต้นไปนะครับพบกับเราสองคนได้นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

จริงนะครับแค่ร้องให้ครบสิบเพลงเท่านั้นเอง
แค่เนื้อไม่ผิดเนื้อถูกต้องไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
รับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาทครับ
เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันในรายการของเราด้วย
ครั้งที่แล้วหนุ่มน้อยน้องภูมิมาทำเพื่อพี่สาวของเขา
ซึ่งอยากได้คอมพิวเตอร์ไปนะคะ
คือพี่สาวเนี่ยไม่สบายนะมีปัญหาทางการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาด้วย
น้องภูมิก็เลยอยากได้คอมพิวเตอร์ไปให้พี่สาว
ตั้งงบเอาไว้นะครับต้องการสี่หมื่นบาทในรายการของเรา
ตอนนี้น้องเขาร้องไปได้แล้วสองเพลง

วันนี้แหละครับเขาจะมาขึ้นที่เพลงที่
สามถ้าทำได้ก็ได้สี่หมื่นบาท

น้องภูมินะครับเด็กเล็กหัวใจใหญ่
มาขอสู้เพื่อฝันของพี่สาวครับ

ครับนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องภูมินะครับ
วันนี้ก็มากับครอบครัวของน้องภูมินะครับ
ก็มีคุณพ่อนะครับ

สามท่านแล้วก็น้องภูมิอยู่ตรงนี้
มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองผ่อนคลายขึ้นบ้างหรือยังลูก

ภูมิได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ครับ

ฝากคุณครูเท่าไหร่ ห้าบาทครับ
ห้าบาทแล้วเหลือมาให้แม่เท่าไหร่ ห้าบาทครับ
ระหว่างวันไม่ได้ใช้เงินเลย นั่นน่ะสิ

มีเทคนิคพิเศษ
เราตั้งแก๊งรีดไถขนมเพื่อนเหรอ
ดูจากภาพลักษณ์ภายนอกเราก็ไม่น่าจะเป็นมาเฟียหรืออะไร

ชอบเรียนวิทยาศาสตร์แล้วโตขึ้นภูมิอยากเป็นอะไร?

ครับทีมงานแอบกระซิบ
กับเรามาว่าภูมินี่ก็ชอบ

มันเป็นสระเลี้ยงปลาแต่เป็นบ่อปูน

อันนี้ลักษณะเป็นอาหารหมดเลยนะ
ที่เล่ามานี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นอาหารหมดเลยนะ
การเลี้ยงปลาที่จับฉ่ายมาก
เราทำไมถึงต้องเลี้ยงหลายพันขนาดนั้นเพราะว่าอะไร?

เลี้ยงปลาเยอะแบบนี้มันโตไปเรื่อยแล้วเราจะไปทำอะไรกับมัน

อยในบึงครับบึงบรเพชร

ก็ยังต่ำเลยก็ ห้าสิบ ตัวอย่างมากสุดก็เกือบ สองร้อย ตัว
เฮ้ยเรามีปลาเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ?
ก็เลี้ยงมากก็ปล่อยมากครับ
ภูมิใจอะไรในตัวน้องภูมิ
ถ้าภูมิใจนี่เยอะค่ะแต่จะไม่เคยบอกเขานะ

ภูมิใจที่ว่าลูกของแม่เป็นเด็กดีมาก
มีความรับผิดชอบเยอะมาก
สูงกว่าในเด็กในวัยเดียวกันนะคะ
เย่แม่บอกภูมิใจแล้ว

ไม่เคยครับ
เขาเป็นคนอารมณ์ดีนะ

วันนี้เขาทำไม่สำเร็จพี่มิ้นเสียใจไหม?

เพราะว่าไอ้โปรแกรมเรื่องนี้หนูทำแบบ
งานเหนื่อยมาทำได้บางทีก็ได้มาห้าร้อยร้อยหนึ่งอย่างนี้ค่ะ

มีเบี้ยเบี้ยผู้พิการด้วยเบี้ยเบี้ยเด็กอะไรด้วย
ก็มีสะสมอยู่เรื่อยค่ะ ค่ะก็เก็บสะสมมาถ้าวันนี้ภูมิทำไม่ได้พี่มิ้นก็
ไม่เสียใจ ยังรักเหมือนเดิม วันนี้ใจเป็นยังไง เบิกบานไหม ไม่
ก็ต้องคอยส่งแต่เรื่องดีให้เขา
เอาล่ะเรามาส่งเรื่องดีกันต่อเลยดีกว่านะคะ

ตอนนี้มีแล้วสองเพลงสองหมื่น
เพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลงที่สามนะครับ
ก็คือเป้าหมายของเขา สี่หมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับวันนี้มาเริ่มกันที่
เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

ตั้งแต่ฟังอินโทรมาเลยแหมมีความหนักใจหรือเปล่า

เป็นไงครับน้องภูมิ

เอางี้ร้องได้ครบไหม

กลัวผิดรอเรือลอลิงเหมือนเดิม

ตัดสินใจให้ดีนะครับตัดสินใจทีละขั้น
ตอนนี้ตัดสินใจว่า จะสู้
หรือจะหยุดก่อนจะเอาสองหมื่นหรือจะเอาสี่หมื่น

ภูมิครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยนะครับในเพลงที่สามเพราะ ฉะนั้น น้องภูมิจะต้อง ร้องเพลง นี้ โดยไม่ ผิดี แม้แต่คำ เดียว นะครับ ได้ เมื่อรัก มี รอย ม รอ ย
กว่าดนตรีจะจบลงนะครับ
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ สู้ให้เต็มที่
ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมา ให้ยา

พบความแพ้พ่ายจากตายเมื่อรักมีรอย
หัวใจเหงาหงอย กลับบ้านอีสานวันนี้
แม่สาวทักษิณทำเขี

รักหลานกลมหลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวี
ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้าว
จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
สู่เมืองชุมพรสุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว
ใจน้องไม่แน่สาวสวนกาแฟทำฟ้า
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยาง
ลงรถทั่วเมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกลสว่าง

เสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่างกลับมารักษาแผลใจ

ทุกอย่างเลยบางทีแบบหนูไม่มีแรงหนูนอนติดเตียงเนี้ยเขาทำแผลทำอะไรให้
ใจดีอะเนี่ยมีแต่คนรักพี่มิ้นทั้งนั้นเลยพี่มิ้นต้องมีความสุขเยอะนะคะ

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท น้องภูมิร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต